การนี้เราตามความคืบหน้าให้ค่ะที่เราเล่าไปเมื่อวาน
เหตุการณ์ที่พัทยาใต้หน้าสถานบันเทิง
ที่นายเอมารีนอดีตนักต่อยมวยโชว์
ถูกรุมทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
อันนี้คือภาพจังหวะที่เกิดเหตุ
เป็นกลุ่มผู้ชายหลายคนนะคะไล่ทำร้าย
นายนาราวิทย์โปร่งสูงเนินอายุห้าสิบสี่ปี
หรือเอมารีนนะคะคือจนเขาซุดลง
แล้วก็ยังจะใช้มีดแทงต่อทำร้ายเขาจนเขาเสียชีวิต
เหตุการณ์คือในซอยบัวขาวพัทยาใต้อะค่ะ
เป็นสถานบันเทิงที่เรียกว่าทรีทาวน์น่ะนะคะ
คนเยอะนักท่องเที่ยวเยอะทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มสองมกราคม
เราตามความคืบหน้าให้ก็คือคดีนี้ค่ะ
ตำรวจสพเมืองพัทยาออกหมายจับผู้ต้องหาสามคน
ในบอยสุขีพลหรืออามอายุ
นายนิพนธ์ประคองหรือแก๊ปอายุ
นายนิวัฒน์ประคองหรือวัดอายุห้า
คนนี้เขาเป็นพ่อลูกกันนะคะนามสกุลเดียวกันในแก๊ปกับในวัดเนี่ย
แล้วก็เขาเป็นลูกน้องของในบอยอีกที
ตำรวจจับนายนิวัฒน์ได้เป็นคนแรก
เมื่อคืนที่ผ่านมาในบอยกับนายนิพนธ์ก็มามอบตัว
ที่สพเมืองพัทยานี่นะคะสามคนนี้นะคะ
จากการออกหมายจับเนี่ยได้ตัวครบสามคน
ทางผู้กำกับสพเมืองพัทยาบอกว่า
เบื้องต้นจากการสอบปากคำในบอย
ในบอยอะสารภาพว่าเป็นคนแทงผู้ตาย แต่เขาอ้างว่าที่แทงเนี่ยมัน
ส่วนสาเหตุเขาอ้างว่าทางฝั่งผู้เสียชีวิตเนี่ย
ท้าทายจะทำร้ายบุพการีของในบอย
นัดเคลียร์กันเคลียร์กันไม่ลงตัว
ก็เลยทะเลาะกันเกิดการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
ในบอยกลับไปแล้วกลับมาอีกรอบนึงพร้อมพวก
ทีนี้มีพวกมีมีดมาด้วย มันก็เลยชุนละมุน
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็มีคนบาดเจ็บด้วยนะคะ
สำหรับประเด็นเรื่องกลุ่มผู้ต้องหาหรือกลุ่มผู้เสียชีวิต
เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่หรือเปล่า
สองกลุ่มนี้ต่างฝ่ายต่างมีร้านหรือว่าเป็นบาร์ค่ะ
อยู่ในตลาดทรีทาวน์ทั้งสองฝ่ายเลย
แต่เขาบอกว่ามันก็ไม่ใช่เป็นผู้มีอิทธิพลอะไร
อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของการแย่งลูกค้า
เรื่องของเจ้าของร้านชุดเก่าชุดใหม่อะไรแบบนี้
แต่ชนวนเหตุจริงเนี่ยมันคือเรื่องของการท้าทายกัน
และด่าทอบุพการีกันเรื่องอื่นมันไม่เกี่ยวอืม
หลังสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดนะคะ

โดยเจตนาร่วมกันทำร้ายร่างกาย
และมีอาวุธมีดไว้ในครอบครอง
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นเนี่ยค่ะ
โทษหนักถึงขั้นประหารชีวิตนะคะคุณผู้ชม
ผู้ต้องหาทั้งหมดปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ขอไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวแล้วก็ส่งฝากขังต่อสารวันนี้
คุณผู้ชมคะตลาดทรีทาวน์สถานที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
มันจะเป็นแหล่งรวมสถานบันเทิงที่พัทยานะ
จะมีร้านอยู่สักประมาณยี่สิบร้านได้
คือตอนนี้ทางจังหวัดสั่งให้เจ้าของร้าน
ทางอำเภอบังละมุงและทางสาธารณสุข
ก็เข้ามาตั้งจุดตรวจด้วย
ตำรวจจะมีการตรวจสอบสถานประกอบการในตลาดทรีทาวน์ทุกร้าน

อันนี้ขยายผลเพิ่มไปตรวจเรื่องของการขออนุญาต
แล้วก็เอากาดของแต่ละร้านเนี่ยค่ะมาตรวจสอบมาทำประวัติทุกคนด้วยนะคะ
ทีนี้ก็จะมีการดูแลนักท่องเที่ยวให้มันเข้มงวดมากกว่าเดิม
หลังจากเกิดเหตุนี้ก็จะมีมาตรการที่มันเข้มข้นมากขึ้น
อ่า เพราะกลุ่มที่ก่อเหตุก็บอกว่าเป็นผู้ดูแลพื้นที่แถวนี้นี่แหละ

ถึงเวลาก็ใส่กันเองเลย